ต่อกันที่เรื่องนี้ดีกว่าจะบอกว่าวันนี้เพิ่งวันที่แปดเองเชอรี่
แต่บอกเลยว่าเชอรี่นี่คึกคักมากรวมถึงแผงลอตเตอรี่ด้วย
คุณอย่ามาพูดจาแบบนี้เดี๋ยวแม่ฉันดูอยู่
อาจจะบอกว่าแต่คนนี้แน่นอนจริงมนต์สิทธิ์คำสร้อยค่ะ
เพราะโพสต์เลขที่ชื่นชอบในดวงใจให้นักเสี่ยงโชคได้ตามกันไวซะเหลือเกินนะคะ
เจ้าตัวค่ะโพสต์ภาพพร้อมลอตเตอรี่ในมือเนี่ยมากมายหลายชุดเลย
ตั้งแต่ชุดละไม่ต่ำกว่าสิบห้าใบ
พร้อมกับบอกข้อความว่ารู้ว่าแพงแต่ก็ซื้อเพราะใจมันชอบ
งวด สิบหก สิงหาคมนี้ผมขอเลข เจ็ดสี่เก้า ตัดเอานะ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
อย่าไปซื้อเยอะมนศิษย์คำสร้อยเหมือนมนศิษย์คำสร้อยนะครับ

แต่บางคนก็บอกว่าเออซื้อเยอะเหมือนพี่มนต์สิทธิ์ไม่ได้นะจ๊ะเดี๋ยวไม่มีเงินกินข้าวค่ะ
ก็อย่างที่พี่มนต์สิทธิ์บอกนะคะอย่าซื้อเยอะเหมือนเขา

เพราะการเสี่ยงโชคเนี่ยไม่ได้ทำให้ใครรวยนะ
การรวยคือต้องลงแรงทำงานแล้วก็เก็บออมเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะ
โอ้โหไม่ซื้อเยอะนี่นับนะชุดยี่สิบใบสิบห้าใบสิบใบ
ขอให้ได้อะไรกลับคืนมาบ้างนะพี่นะรอบที่แล้วก็ลงทุนไปเยอะ
เจ็บบ้างได้กลับมาบ้างก็ดูไว้สนุกขำ